สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารไอดี สวัสดีค่ะ ข้าวใส่ไข่ สด ใหม่ นาน ให้เยอะ
ทุกวันค่ะตั้งแต่วันจันทร์ไปจนถึงวันศุกร์นะคะ
ก็จันทร์ถึงพระรหัสเวลานี้ค่ะ

วันนี้เป็นที่ฮือฮาอยู่ในไทยรัฐออนไลน์นะคะ

คนไปตามของคุณก๊อฟพิชยะแล้ว

มันเกิดจากก๊อฟพิชยะหรือเปล่า

ทำให้ขวัญอุสามณีเปลี่ยนไปอย่างนี้

อ๋อนี่เหรอลูกแก้ว กรุณาดูหัวของแอนจี้

เฟสเขาเรียกว่าแฟนเพจปลอมโอ้ แอนตี้อ๋อเหรอ

เป็นเพจแบบว่าเป็นคล้ายๆแทนตัวเองเป็นลูกแก้วโพสต์ต่างๆนานาเยอะแยะมากมายปรากฏว่าไม่ใช
คนก็ลุมด่ากันยิ่งกว่าหนึ่งในนั้นเขา
บอกว่าอยากอัญเชิญคุณแม่ม้ากับคุณแม่มด

เล่าไปตั้งแต่วันที่ฉันว่าอีตัวแชร์อยู่เนี่ยแหละเดี๋ยวก่อน

คือก็ไม่เวลาอัดรายการมัน สามสี่ เทปไงพี่
คนมาถามข่าวขวัญบอกฉันไปเล่าข่าวขวัญตอนไหน

รู้หรือเปล่าว่าแม่ขวัญโทรศัพท์หาพี่หนุ่มกัญชัย

หาว่าฉันเข้าใจผิดลูกสาวเขาอะลูกสาวลูกแก้วเขาอะ

โทรหาพี่ม้าได้พี่ม้าพร้อมจะให้คำตอบ
เพราะว่าจะได้บอกว่าพระอาจารย์ก็จะพูดเสมอบอกว่า
ไม่ว่าเราจะเป็นใครเราจะเป็นแม่หรือเราจะเป็นลูกหรือเราจะเป็นพ่อหรือเราจะเป็นใครแล้วแต่
เราเลี้ยงเขาได้แต่ว่ามันไม่ได้ดั่งใจที่เราต้องการ
ต้องเรายังแบบว่าทำตัวเองไม่ได้หนักใจตัวเองนะไปอีกหนึ่งเรื่องถูกต้องไหมล่ะ
ทุกวันนี้ตัวเราเองอยากทำนู่นทำนี่เรายังทำอะไรไม่ได้สักอย่างเลย
ทำได้บางอย่างที่เราทำได้บางอย่างก็ยังทำไม่ได้กันเลย
เมื่อวานนี้ทั้งวันเลยฮะแม้กระทั่งทางตำรวจคุณศรีวราก็ออกมาพูดแล้วว่า
ต้องระวังนะในระหว่างวันที่ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ตุลาคมเนี่ยมีคาร์บอมนะ
ไปตามสถานที่ต่างไปห้างต่างไปในจังหวัดกรุงเทพในกรุงเทพมหานครเนี่ย
ต้องระวังที่สุดมีคาร์บอมเกิดขึ้นได้รับสายข่าวมาอย่างแน่นอนแล้ว
วันนี้นะฮะเวลาบ่ายโมงสี่สิบนาทีท่านพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีเนี่ย
แล้วก็หัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติคอสช.
กล่าวถึงกรณีที่มีการแจ้งเตือนผู้ที่ไม่หวังดีมีเตรียมก่อเหตุคาร์บอม
ในพื้นที่กรุงเทพและปริมณฑลนะฮะในวันที่ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ตุลาคม
ซึ่งสายข่าวเขาบอกมาเลยว่าสามจุด ว่าเป็นเรื่องที่มีการเตือนเสมอมาเตือนเสมอมา
ต้องระมัดระวังการเสนอหรือขยายข่าวซะหน่อย
การที่สื่อนำเสนอเป็นเรื่องปกติที่สังคมได้รับรู้
แต่ขอให้เสนออย่างพอสมควร

ถูกว่าสื่อแต่ถ้าข่าวเช่นนี้ออกไปเนี่ย

โดยเฉพาะผลกระทบต่อต่างประเทศ
และก็เชื่อมั่นในตัวเจ้าหน้าที่ก่อน

นะก็บอกว่าใช่หรือเปล่าในช่วงวันสำคัญของประเทศไทย
นายกบอกว่ายังไม่รู้ไม่ทราบ

โดยใช้วิธีการสืบสวนดำเนินการอยู่
รอผลการตรวจสอบก่อน
นายกกล่าวว่าจะไปให้ความสำคัญทำไม

ไม่มีประโยชน์ที่จะไปขยายความทำไม
ให้กลุ่มที่ใช้ความรุนแรงวันนั้นมีปัญหาหมด
ซึ่งตนเองก็พูดแรงเกินไปก็จะเป็นประเด็นอีก
ที่เขาจะใช้ความรุนแรงตอบโต้กลับมา
ไม่เกิดประโยชน์อะไร
ทั้งนี้หลังจากเกิดข่าวออกมานะฮะทั้งสนามบินรถไฟฟ้า
และที่สำคัญก็เพิ่มความเข้มงวดเนี่ย

ถนนสำคัญสำคัญเนี่ยจะตั้งด่านกัน
ตั้งด่านกันเยอะ พี่ห้างมันหนักอยู่แล้วเพราะเขาว่ามันน่าจะเป็น ห้างล่ะห้างล่ะ

เพราะฉะนั้นวันที่ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ตุลาคมเนี่ย

วันนี้ตำรวจรู้สึกเขาจะมีการบุกทลายกันหลายที่

ผลอมั้ย ใช่ป่ะ ส่วนใหญ่ส่วนใหญ่ถ้าสมมติเป็นกลุ่มกลุ่ม

กลุ่มใหญ่แล้วเนี่ยอย่างกลุ่มอาจจะเป็น

แต่เขาจะบอกแล้วระหว่างวันนี้เพื่อที่แสดงว่ากลุ่มเขาเป็นคนทำ
เพื่อจะแสดงศักยภาพของกลุ่มเขาสัญญานุภาพของกลุ่มเขาว่า
เฮ้ยกลุ่มเขานั่นแหละเป็นคนทำ
จากบอมนะคะมาเจอเรื่องไวรัสซิก้าที่มียุงเป็นภาษณะค่ะ
ก็จะมีญี่ปุ่นมีญี่ปุ่นมีบรูไนกัมพูชาออสเตรเลียฮ่องกงมาเกาะไต้หวันแล้วไทยด้วย
ว่ามีความเป็นไปได้สูงที่เชื้อไวรัสซิก้าจะแพร่ระบาดในอีกในในภูมิภาคนี้อีก
หลังจากมีการตรวจพบไวรัสซิก้าซึ่งมียุงภานะเจ็ดสิบประเทศทั่วโลก
ผู้อำนวยการอนามัยโลกกล่าวว่าผู้นำในภูมิภาคต่างแสดงความวิตกเกี่ยวกับการแพร่ระบาดนี้
เพราะว่ากลุ่มผู้เชี่ยวชาญนั้นยังหาแนวทางในการต่อสู้กับการแพร่ระบาดครั้งนี้

ก็ยุงมันบินไปไหนจะไปไล่จับมันก็ลำบากใช่ไหมล่ะหานั่นแหละค่ะ
น่าเสียดายที่นักวิทยาศาสตร์นั้นยังไม่มีคำตอบสำหรับวิกฤตนี้

มันมาแล้วมันก็ไปแล้วมันก็เกิดมาอีกไม่มีการป้องกันได้
ปรากฏว่านี่ค่ะที่ที่เยอะสุดไม่น่าเชื่อนะคะ
ในสิงคโปร์คุณ สี่ร้อย ลาย
เกาะเล็กแค่นั้น ประเทศเราเมื่อเมื่อที่เราเสนอข่าวเป็นเจ็ดสิบแล้วก็ควบคุมได้แล้ว เกาะเล็กอยู่
คือมันถึงตายแต่ว่ามันอ่าคือมันมันมันไม่ถึงตายแต่มันมีผลกับผู้หญิงที่ท้อง นี่ ควบคุมได้จริงแล้วใช่ไหมฮะ มีครรภ์มีเด็กใน
ตัวถ้าเราเป็นเจ็บไข้ได้ป่วยอย่างนี้เดี๋ยวเราก็อยู่กับที่
ไปไหนรักษาจนไวรัสมันร่างกายเราฟื้นตัวสู้กับไวรัสได้ก็หาย
คือไม่ต้องอายไม่ต้องคิดว่าผิดไม่ใช่โรคติดต่อแบบร้ายแรง
บางคนคิดว่าวายไม่ใช่เอสไม่ใช่อะไรอย่างนี้ที่
ก็บอกว่าฝั่งของเราเนี่ยนะฮะ
เกิดมีการมีประเมินความเสี่ยงแล้วเนี่ย
จะต้องแพร่กระจายออกไปมากกว่าที่เป็นอยู่ตอนนี้

แล้วก็ที่ห่วงใยก็คือภาวะกระโหลกศีรษะเล็กผิดปกติ

อย่างที่บอกว่าพี่กี้พี่บอกว่านักวิทยาศาสตร์หรือหมอเอง

ยังไม่รู้เลยว่ามันเกิดจากอะไรวะพี่

แต่ไอ้ไวรัสตัวนี้มันตัวใหม่พัฒนามาจากอะไรยังไม่รู้
พอไม่รู้ก็สู้ไม่ได้เหมือนเมื่อก่อนไอ้การละโลก

จนพอสู้ได้แล้วก็ไอ้โรคก็หายไป
การละโลกแอนการหลังแอนการหลังแอน

แต่ถามว่าลักษณะว่ามันจะหายไปเลยไหมมันก็ยังไม่หายไหม
มันไปพัฒนามาอีก มดดำไปพัฒนาให้แข็งแรงขึ้นแล้วกลับมาอีกมันก็ยังกลับมาอีกจ้ะ
ก็มีเบอร์ใหม่จาก เอช วัน เอช วัน เอ็น ทู เอช วัน นี่ อะสิบหกนี้เป็นวันออกพรรษาของชาวพุทธอย่างเรา คือจะพูดเรื่อง หวยออก ไม่ใช่ใช่ไหม หวยออก อ๋อสิบหกหวยออกอะในแต่ละพื้นที่เขาก็จะมีการจัดงานจัดนู่น
อย่างตอนนี้ปีนี้ภาคอีสานจะคึกคักเหมือนกันนะฮะ
แต่ถ้าสมมุติเรามาพูดถึงวัดแขก
วัดแขก นะฮะ คืนนี้สิงานประจำปี
เป็นงานนวราตีแห่พระแม่อุมาวัดแขกเนี่ย
คือเราควรจะรู้สักนิดนึงไหมตัวมะดำเองพูดจริง
ก็ยังไม่รู้เลยว่าเขาแห่กันเพื่ออะไร

หรือวัดแขกศรีลมเนี่ยหรือเป็นบวชพราม

วัดนี้สร้างขึ้นมาเพื่อการบูชาพระแม่ นะฮะศรีมหาอุมาเทวี

โดยคณะชาวอินเดียที่เข้ามาตั้งถิ่นฐานอยู่ภาคใต้ของประเทศไทย
มานานแล้ว ซึ่งเป็นเทวสถานในลัทธิศักตินะฮะซึ่งนับถือเทวีเป็นหลักแห่กันจริงจัง
คือนับถือเทพผู้หญิงเนี่ยเป็นหลักแล้วก็เช่นพระศรีมหาอุมาเทวี
แล้วก็ซึ่งเชื่อว่าเป็นพระที่ใหญ่ของของของวัดนี้นะครับ
แล้วก็มีผู้มีจิตศรัทธาเนี่ยนิยมไปกราบไหว้โดยเฉพาะกระเทยเนี่ย
นี่ไงไปตั้งโต๊ะรอรับระหว่างทางรับพรท่าน
กระเทยเยอะ แล้วก็จะแบบว่า

จริงกระเทยชอบคิดว่าตัวเองเป็นเข้าทรงนะ

จริงเคยไปกระเทยเต้นใหญ่เลยเอาเพลงหญิงลีมาเปิดด้วยเป็นขบวน
ท่านกำลังเข้าสู่บริการไงล่าสุดไงจริงจริงไหมแองจี้ เยอะมาก
ไปดูกันตอนนี้ถนนเริ่มปิดแล้วค่ะแถวเส้นนั้น ตั้งแล้ว
ซึ่งในช่วงพระแม่อุมาเทวีเนี่ย
ทรงเป็นพระมารดาของพระพิคเนธนะฮะ

เป็นเทพผู้ทำลายโลกหนึ่งในสามแห่ง
พระแม่อุมาเทเวจึงนับว่าเป็นหนึ่งในสามพระตีศักติ
ซึ่งหมายถึงพระแม่ทั้งสามแม่อุมาแม่รัศมีแม่สารวตี
ซึ่งในช่วงวันที่หนึ่งถึงเก้าค่ำเนี่ยเดือนสิบเอ็ดรวมเก้าวันเก้าคืน
เป็นช่วงของเทศกาลดูเซราหรือนวราตรีของชาวฮินดูเนี่ย
ซึ่งเป็นงานแห่พระแม่อุมาเชื่อกันว่า
เสด็จลงมายังโลกมนุษย์เพื่อประทานพรให้กับมนุษย์อย่างเรา
เนี่ยแหละ ไปตั้งโต๊ะรอ
ประจำปีเนี่ยก็จะจัดขึ้นนะครับซึ่งเป็นวันเฉลิมฉลอง
องค์พระแม่ศรีมหาอุมาเทวี
ที่ทรงต่อสู้กับอสูรควาย

ตอนนั้นแม่ก็จะแปลงร่างเป็นพระแม่ธุรคา
หล่อนบูชากับเขาเหรอเธอทำไมเธอรู้ล่ะ

แองจี้ต่อแล้วในสคริปต์มีอยู่

อ่านก่อน นะฮะนาง
นางต่อสู้กันเก้าวันเก้าคืน
จนกระทั่งเนี่ยเอาชนะอสูรร้ายได้นะในวันที่สิบ
จึงมีงานนี้เขาก็เลยเพื่อว่าเพื่อเฉลิมฉลองกัน
งานประจำปีนี้นะฮะก็ตรงกับวันนี้แหละครับ
ออกจากเทวสถานวัดศรีมหาอุมาเทวีเนี่ยทุ่มครึ่ง

ก็จะมีแปดขบวนมีขบวนเอ่อ
คนทรงคนทรงองค์พระแม่
แล้วก็มีขบวนองค์คนทรงองค์พระขันทกุมาร
แล้วก็มีคนทรงองค์พระแม่กาลี

แล้วก็มีขบวนราชรสของพระพิคเนธล่ะ

ก่อนขบวนราชรสคันใหญ่ของพระแม่ศรีมหาอุมาเทวี

เนี่ยเป็นพิธีเรียกว่าทุบมะพร้าว

ก็เอามะพร้าวทุบลงไปบนพื้น
ก็เหมือนเป็นล้างให้สะอาดแล้วท่านก็จะได้เดิน

อย่างที่พี่ม้าพูดเขาจะเอามะพร้าวเนี่ยปลาลงกับพื้น

ผลไม้แห่งเทพเจ้าที่ศักดิ์สิทธิ์บริสุทธิ์แล้วก็สะอาด
พี่ชาวอินดูก็จะมีการทุบมะพร้าวเนี่ย

เพื่อแสดงการทำลายหรือละทิ้งอัตตาของตนเอง
พร้อมน้อมกายถวายตนแก่ผู้เป็นพระเจ้าเนี่ย

ก็ขอบอกว่าให้แต่งชุดลักษณะ

พอเวลาคือพอเวลาท่านเสด็จมา

เพราะฉะนั้นถนนศรีลมจะปิดการจราจรนะฮะ
ตั้งแต่หกโมงเย็นตั้งแต่รายการเราเริ่มเนี่ยนะ

ตั้งแต่ บริษัทการบินไทยจำกัด

นารารมนะนารารม แล้วก็ถนนนาราธิวาสตั้งแต่แยกนรินทรอาคารสาทรสแควร์ ยาวไปเลย
ถึงแยกนารารมหน้าบริษัทการบินไทยนั่นแหละ
ขบวนจะออกมาอย่างนี้จากวัดแขกเลี้ยวขวา
แล้วก็ตรงมาที่ถนนศรีลมมาถึงโรงแรมโซฟิเทล
พอถึงวัดแขกก็เลี้ยวซ้ายเข้าวัดแขกวิ่งเข้าไปในถนนปั้น

วกกลับมาก็คือก็คือโรงแรมฮอริเดย์อินนะวกกลับมา
ถึงศรีลมก็คือหัวมุมทองแดนดิน

แล้วก็ตีเข้ามาตรงถนนมเหศักดิ
ถนนมเหศักดิ์หรือถนนสุรวงศ์ถนนมเหศักดิ์ก็ตีเข้ามาจนเนี้ย

ติดเลย เก่งมาก จริงเหรอพี่

คือพอขบวนผ่านก็ปล่อยรถได้เลย
เอาอย่างนี้ด้วยและในขณะที่แบบว่าพอขบวนเนี่ยพอผ่านไปเนี่ย
พอขบวนสุดท้ายผ่านไปปั๊บเนี่ย
พร้าวเยอะแยะเลยใช่ไหมนู่นนี่นั่นนะคุณเชื่อไหม

นะพื้นสะอาดทันทีเลย ก็คน ทำไมอะ คนเก็บเลยเหรอ

เขามีกอทมมารอ

ตามขบวนเลย หมดเลย เกลี้ยงและแห้งทันที ขยะลดเลย ขบวนคนก็เปิดถนนใช้ได้เลยเออเลย โอเคยังไงใครไปพี่จ๋าไปดูที่ดูไบกันสักหน่อยไหม โอ้ยหอ

ไทยมากเลยนะกินเจของคนจีนก็ร่วม
แท้ๆแขกก็ไปนะ เอาหมดเลยนะคริสต์มาสเราก็มีเครื่องคริสต์มาสใหญ่มาก นะเราล่าเริงได้ทุกเราเราอะไรที่บอกว่าดีคนไทย แจมหมด Jingle bell jingle bell เดี๋ยว คอยดูวัน

ละครนาคีนี่ยกกองลงไปกันเลยนะ

ก้องห้วย ไร่นี่ก็ลงไปร้องเพลงให้ ปู่ศรีสุโธ ไปเถอะ เออ

นี่มาที่ดูไบเลยนะใครอยู่นะ
อะต้องบอกว่ารัฐดูไบเนี่ยเขาสร้างหอคอยนะที่สูงขึ้นมาแล้ว

ในโลกแห่งอนาคตกันเลยทีเดียว
ในขณะที่รัฐแห่งนี้เนี่ยนะเขามีเบิร์ชคาลิฟ่า

เบิร์ชนี่แปลว่าตึกนะภาษาภาษาอาหรับนี่แหละเบิร์ชเนี่ยคือเป็นเจ้าสถิติที่เรียกว่าเป็นตึกระฟ้าเลยนะ
ซึ่งสูงในโลกแห่งปัจจุบัน โดยทั้งหมดมีจำนวนสูงถึง หนึ่งร้อยหกสิบสาม ชั้น

คือสูงถึงแปดร้อยยี่สิบ

แปดร้อยยี่สิบเก้า กิโลเมตร

และด้านล่างจะมีน้ำผู้ดนตรี

อันนี้คืออันใหม่นี่คืออันใหม่อย่าเพิ่งไปดูอัน

ซึ่งใหญ่มากไปดูมาแล้วไปดูมาแล้ว
สูงเสียดฟ้าขึ้นมาอย่างเงี้ยนะแล้วมัน

ก็แบบว่าเอางี้ครึ่งหนึ่งเป็นโรงแรมอามานี่
ครึ่งเป็นอพาร์ทเมนต์เป็นคอนโดคอนโดมิเนียม

ก็ไปอยู่กันก็แล้วกันข้างล่างก็เป็นช้อปปิ้ง

ซึ่งเป็นประมุกรัฐดูไบ
โอเคมาเราต้องให้เป็น ภาษาอาหรับิก อาหรับิกเนียนค่ะคุณพี่ Yes คืออะไรคะ
โดยสร้างเสร็จอีกประมาณปี๒๐
ก็นี่อีกเท่าไหร่หก หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง แปด อีกสี่ปี

ซึ่งต้องบอกว่าอันนี้สูงจริงสูงมาก

อินนี่หอคอยยิ่งเสียดหนักกว่าเดิม
ก็คือมันไม่มีแต่มีแต่ทะเลทราย
มันก็ได้ทำอะไรที่สูงขึ้นไปแต่ขอพูดคำหนึ่งได้ไหม

มันถูกกว่าเมืองไทยเหรอ โอ้โห สามสิบ

คุณรู้ไหมแอร์เมสเนี่ยมาทั้งคอลเลคชัน

ประเทศเขาเนี่ยเป็นประเทศที่แบบว่า ซื้อมาใบเดียว

เธอเข้าใจคำนี้ไหมวิเวียน

เป็นชุดเจ้าสาวที่ออกมาหนึ่งคอลเลคชั่น

ขอบอกว่าโอ้มายก็อดมีทุกไซส์เลย

ระหว่างทางโลกกับทางธรรมเราต้องแยกแยะให้เป็น

มีเยอะเต็มบ้าน โอเค
เอาล่ะข่าวที่ไม่มีใครไม่พูดถึงเลย

ขวัญอุสามณีวันนี้ก๊อฟออกงาน

เป็นคนบงการทุกอย่างจัดแจงทุกอย่าง

ช่วงหน้ากับข่าวใส่ไข่

เปลี่ยนสีผมขาวได้ดั่งใจใน ห้า นาที จริงไหมคะ ปิดหูนะคะ เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังอ้าวและกิเลสแล้วเหลือแต่
คนก็ไปมุ่งประเด็นเรื่องขวัญ
วันนี้ลูกแก้วก็มีการเคลื่อนไหวกันพอสมควร

เปิดปิดตอนนี้ปิดไปอีกแล้ว

เปิดมาแล้วนางใช้แบบคนว่าทำไมหยาบคายจังเลย
ทำไมเรียกสรรพนามแทนน้องว่ามัน

คนก็ขึ้นเลยด่านั่นอย่างนี้

เพราะมันร้ายเพราะมันแรงเกิน รุนแรงไม่คน คน อะไรนะ

แต่หลายคนบอกว่าอย่ามาเลวอย่ามานั่นนี่นั่น

แหละคุณแม่ต้องแก้ข่าวเพราะคุณแม่พูดด่าพี่ลูกแก้วไปเยอะนะคะ

ป้าตือเคยจะบ็อกซิ่งกับเขาทำไมเธอไม่ไม่สัมภาษณ์

ของฉันเนี่ยตั้งแต่สมัยฉันเด็กแล้ว
ตือไม่เห็นรู้เรื่องป้าป้าแล้วทุกคน
ถ้าป้าตืออินโนเซนต์พี่ม้าก็ไม่เคยด่าคนในโลกนี้เหมือนกันนั่นแหละ
ครั้งแรกที่คุณก๊อฟเขาออกมา
ออกงานคนก็ไปถามเกี่ยวกับเรื่องที่เกิด
ขึ้นเมื่อบ่ายนี้นะฮะว่าหลังจากที่เกิดมหากราบความสัมพันธ์ในครอบครัว
นี่แหละตัวแปรคืออีก๊อฟ
อีก๊อฟพิชยะนี่แหละเป็นตัวแปลงตัวตัวตัวล้างสมองของขวัญเลย
เขาบอกว่าส่วนใหญ่คนก็ให้กำลังใจกันอยู่ข้างไปออกกำลังกาย
น้องเป็นคนที่ก๊อฟรักน้องก๊อฟบอกอย่างนี้นะครับ
อยากอยู่ข้างไม่เคยบอกว่าต้องทำอะไรน้องโตแล้ว
ก๊อฟว่าก๊อฟไม่ใช่ตัวแปรนะ
น้องมีผู้ใหญ่มีเพื่อนในวงการที่คอยให้คำปรึกษาอยู่แล้ว
สำหรับกรณีที่พูดว่าหลังจากคบก๊อฟเนี่ย
ทำให้น้องขวัญเนี่ยเปลี่ยนไปหรือเปล่า
จุดไหนที่น้องสบายใจน้องก็อยากอยู่ตรงนั้น
คนเรามันสบายใจจะอยากจะอยู่ตรงไหนมันก็อยู่ตรงนั้นน่ะ
ก๊อฟก็พูดถูกเรื่องครอบครัวขวัญมีมาปรึกษาเปล่า
เรื่องนี้ผมขอเลี่ยงนะฮะจะไม่ตอบเลี่ยงที่จะตอบดีกว่า
เคยเข้าไปคุยกับแม่บ้างหรือเปล่า
ก็บอกว่าตอนมีประเด็นก็เข้าไปหาและเข้าไปหลายครั้งจริง
คุยกันจริงจังครั้งเดียวหลังจากนั้นก็ไม่ได้คุย

ส่วนที่ตัวไม่ติดนะฮะตัวไม่ติดก๊อฟก็ไม่ทราบ
ทำหน้าที่ของก๊อฟและดูแลน้องให้ดีที่สุด
ก๊อฟเข้าใจว่าก๊อฟไม่ได้ดีที่สุดหรือเพอร์เฟค

เหมือน โดนใครว่ามาก็เลยพูดประเด็นนี้
หรือแบบว่าบางทีเหมือนกับถ้าพี่แปลความหมายแบบ
ชาวบ้านชาวบ้านคงเขาคงอยากจะได้ลูกเขยรวยแล้วเธอไม่ได้รวยมากหรือเปล่า
อีก๊อฟนึกออกไหมไม่ได้รวยแล้ว
แองจี้ทำไมเธอกัดฟันอย่างนั้นแองจี้

หนูกำลังดูว่าคุณแม่อ่านตามสคริปต์หรือสคริปต์ตรงไหน
ไม่มียังอยู่หน้าแรก

บอกว่ามันไม่ได้รวยล้นฟ้าแต่จะอยู่ข้างน้อง
ไม่ว่าจะแย่หรือจะทำไมมันยาวจังเลยเธอ
นะฮะจะยิ้มนะเขาก็ว่าอย่างนั้น
ยาวมาก อีกหน้านึง

ก็สัมภาษณ์ตั้งแต่แบบปิด ที่ผ่านมาผมให้เกียรติแม่มาตลอด
หลังจากผมกลับมาก็คบกับขวัญ
ก็คิดว่าไม่ได้มีอะไรเสียหายพยายามชวนกันไปทำเรื่องดี

ส่วนการที่คนไปตีความว่าขวัญไม่กลับบ้านเพราะอยู่กับผม
ขอให้เป็นคำตอบเดียวกับขวัญดีกว่า
และย้ำว่าถ้าคนเรามีพื้นที่ที่สบายใจมันก็อยากจะอยู่ตรงนั้นแหละ
สำหรับเรื่องเลขที่บัญชีก๊อฟล่ะ
สรุปคำถามคือยายขวัญท้องหรือเปล่า

สรุปขวัญท้องหรือเปล่า

คงต้องไปถามคนปล่อยข่าวแล้วล่ะ
แต่คิดว่าตอนนั้นน้องสัมภาษณ์แล้วคงหนักสำหรับน้องมาก
ดีที่มีพี่เตือนสติเอาไว้และยืนยันว่าขวัญไม่ได้ท้องอะไรที่อยู่ในโซเชียล
หลายๆเว็บหลายๆที่เนี่ยที่เกาะกระแสเพื่อดึงคนเข้าไปเนี่ยรับรองว่าขวัญไม่ได้ท้องหลังจากนี้จะเข้าไปคุยกับคุณนายแม่ไหม
อยากให้ทุกอย่างสงบก่อนอยากให้ขวัญเคลียร์ก่อนกลับที่บ้าน
เมื่อถามว่าให้คำปรึกษาอะไรบ้างก็ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นในวันที่แย่สุด
ก๊อฟก็ยังจะอยู่ข้างขวัญตลอดนะก๊อฟบอกกับขวัญว่าครอบครัวสำคัญ
และก็ไม่อยากให้เป็นอะไรแบบนี้อยากจะบอกอะไรกับแม่ขวัญกับสิ่งที่เราเข้าใจผิดไหม
คำถามนี้ไม่ตอบแล้วพอแล้ว อยากจะพูดอะไรกับบ้านเขาไหมไม่พูดให้กำลังใจอย่างเดียวพอแล้ว
การคบครั้งนี้จะแต่งงานไหม เราคุยกันเรื่องอนาคตกันก่อนกันปกติ
แต่ตอนนี้ขอเป็นเรื่องส่วนตัวของเราดีกว่าขอให้เรื่องเผาๆไปก่อนยังไงผมไม่ทิ้งน้องแน่นอน

ฉันว่านางเป็นโรคเออไม่เอาเดี๋ยวกูโดนด่า

เมื่อกี้มันเหมือนจอจานจะหลุดออกมาจากปาก

เออต่อไป

ต้องเข้าใจต้องเข้าใจหมดทุกสิ่งทุกอย่างแล้ว

แต่เราเจอมันอาจจะสักสิบกว่าแล้ว

แล้วแม่ลงไอจีทำไม แล้วไม่ข่าวมันออก

อยากให้ ถ้าแม่ไม่ลงไอจีก็ไม่เป็นเรื่องหรอกเนาะ
ตรงจุดเกิดเหตุคือคุณในแม่เนี่ยเนาะ มาดู
มาดูเรื่องศึกปรับน้ำยาผ้านุ่มสามสีนะคะ
คือตอนนี้ความนิยมชมชอบของดารานั้น

ล่าสุดต้องบอกว่าวงการน้ำยาปรับผ้านุ่ม
นั้นทุ่มสุดๆ เมื่อแบรนด์น้ำยาปรับผ้านุ่ม
สีฟ้านั้นเลือกใช้ซุปเปอร์สตาร์

เป็นแบบไอดอลของการของแฟชั่นเลย
และโลแกนที่ว่าความสวยก็เหมือนกับความหอม
ทำเอาฮือฮาเพราะว่ากว่าจะคว้าชมพู่มาได้นั้นจะต้องทุ่มเยอะ

ร้อนถึงคู่แข่งทางการตลาดแบรนด์สีชมพู

ต่อสู้กันอย่างสมศักดิ์ศรีเพราะว่าทั้งคู่นั้นเป็นแม่เหล็ก
และประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานคนมาโฆษณาอะไรคนก็เชื่อ
ล่าสุดล่าของล่าจากฟ้าและชมพูตอนนี้

คุณใหม่ดาวิกามามาค่ะ
ปีนี้ใหม่นะกวาดการเป็นพรีเซนเตอร์ไปกว่า สิบ ตัว
นับนี่เขานับคร่าวๆนะฮะคร่าวๆ
ล่าสุดเนี่ยใหม่ดาวิกาเป็นอีกคนนึงที่ได้เป็นพรีเซนเตอร์นิยาม
น้ำยาปรับผ้านุ่มสีม่วงมันคือยี่ห้ออะไรไม่รู้นะ

ว่านะสีฟ้าชมพู่สีชมพูอ้ำและสีม่วงใหม่นั้น
สีไหนจะครองใจคนซื้อมากที่สุด

นี่ไง เราอยากจะรู้อันนี้แหละค่ะนี่เขาใส่
น่าจะแพงสุดสามคน
เพราะว่ามีคนจัดอันดับในพันทิพย์นะคะว่า
คุณจะเลือกใช้แบรนด์อะไร?

ขายดีจะแถมไหมอะ เอาก็หนึ่งแถมหนึ่งมันเป็นการกระตุ้นยอดขายไง

เออเลิศ จริงๆ

แต่ถ้าไม่งั้นก็ไม่เชื่อก็ไม่ต้อง

สีเทานี่ซักแล้วขาวจกเลยนะ
ซักแล้วขาวจุ๊กเลยซักด้วยปากด้วย

ขอดูหน้ามิคทองระยะหน่อยครับ

เขาอ่อนเลยอะหุ่นดีมาก

กำลังกลาง หลังหลังเบียร์หลัง
เวียหลังเวียก็เล่นดีหลายเรื่องเลยอะในช่วง

ไปเดี๋ยวพี่ม้าเอามาให้พี่ม้ารู้จักก่อนแล้ว

สนับสนุนโดยเอกลักษณ์ใหม่ในแบบ

อะมิกรู้จักแล้วใช่ไหม ถามตัวเองก่อน รู้จักแล้วใช่ไหม

ที่สาหน้าตาเป็นยังไงไปดูซิ
อย่างนี้รู้จักแล้วใช่ไหม รู้จักสิเขารู้จัก
รู้จักแล้ว นะสองคนรู้จัก เออโอเค

เขาก็บอกว่าไม่ใช่เป็นพี่น้องกัน

ความจริงเนี่ยนะหลายคนเนี่ย

พี่ปูพี่เป็นผู้จัดการเนี่ยนะ

ช่องไหนเหรอ ช่องสามป่ะ ผมผม
ผมก็ชอบคนที่มันดูขาว

เขาชอบคนนี้เหรอที่เขาชอบ

คันนี้ ไม่ใช่ เออไม่ใช่ เออ มะนาวเหรอเธอ

ก็เลยไปถามบอกว่าเอานี่ถ้าเกิดไปทอดอะไรนะที่สาเนี่ยนะ

ไม่ชอบสีฐานนี่ไม่หวั่นเรื่องกงเรื่องกันเหรอ?
ไม่เพราะว่าผมเป็นเพื่อนกัน
ผมก็ถามแล้วนู่นนี่นั่นแต่สเปคของผมอะ

ผมก็เลยปรึกษาเรื่องหัวใจอะไรกับผู้หญิงขาว
ขาวแล้วก็มีชื่อเปรี้ยว

ไอ้บ๊วยที่ไม่มีผม มาริโอนะคะ
แต่ทั้งสองคนยังไม่พูดออกมาเขาบอกเป็นพี่น้องกัน
แต่เราอยากให้เป็นแฟนกันเพราะเขาดูดีดูน่ารักสมกันมาก
ก็ไปเจอมาริโอก็เลยถามว่านี่เห็นอัดคลิปแสดงความห่วงใยอาม่าของจันจิที่ป่วยอยู่

ท่านก็ไม่ได้ว่าอะไรเหมือนเราเยี่ยมญาติผู้ใหญ่ท่านหนึ่ง

ไม่ค่อยครับโอ้ถ่ายละครหนักน้องก็ทำงานได้เจอกันบ้างไม่ได้ห่างอะไร
น้องไม่ได้น้อยใจอะไรคุยกันปกติเรื่อย
และความสัมพันธ์เป็นแฟนกันสักทีหรือยัง
โอ้ไม่รีบครับชิวค่อยเป็นค่อยไป
ที่เราสนใจก็คือบอกว่าช่องสามมีลิขสิทธิ์คู่กรรม
แล้วจะให้มาริโอเล่นเป็นโกโบรินะฮะทาง
มาริโอบอกว่ายังไม่ได้คุยกับ เป็นฝรั่งนะ ณเดชน์แหละณเดชน์ก็เคยเล่นมาก่อน
ณเดชน์เป็นฝรั่งที่หน้าเหมือนญี่ปุ่นได้ประหลาด
หน้ามันสามารถเป็นได้แต่มาริโอนี่นะฝรั่งมาก
คือยังไม่มีใครมาติดต่อเขาเขาก็ได้ยินข่าวนี้เหมือนกัน
ไม่ได้สรุปอะไรกับพี่อ๊อฟเลยต้องดูอีกทีตอนนี้ไม่มีข่าวอะไรเลยครับ
ครับ ว่าอยากให้เล่นนะ เมื่อวานนี้มีโอกาสอัดเทปอยากเดี๋ยวให้ดู
เทปของกล้องห้วยไล่เขาบอกว่าเพลงที่ดังดังเนี่ย
คู่ครอง ไม่มีรอเรือนะฮะเป็นภาษา คู่ครองเนี่ย
ปู่ศรีสุโธแห่งคำชโนธเนี่ยเป็นคนมาแต่งให้เขานะ
มาบอกให้เขาแต่งพญานาค
โดยที่พี่อ๊อฟพงพัฒน์กับพี่แดงตอนแรกเขาจะไม่ยอมแต่ง

ปู่กับย่าน่ะเขาเลือกให้แกแต่ง

บรรยายถึงความรักระหว่างปู่ศรีสุโธกับย่าอะไรนะ

และในระหว่างคืนนั้นกลับไปปุ๊บตีสองเขาบอก
เขาเหมือนลอยพี่มดดำแล้วก็
เหมือนปู่ศรีสุโธนมามาผ่านเขาบอก

นาคีมาแล้วก็ใกล้บ้างไฟพญานาคแล้วนะฮะ

ซึ่งปฏิหารเกิดขึ้นมากมายในค่ำคืนนี้อยู่ดีบ่อ
ที่เขาถือว่าเป็นน้ำศักดิ์สิทธิ์ก็เห็นเป็นพญานาค

เป็นเทปแรกที่เราไม่ต้องเสียค่าตัวแขกรับเชิญเลยฮะ

ตอนแรกถ้าสมมุติเราไม่หยุดยั้งไว้ก่อน
แขกรับเชิญจะทั้งวงการบันเทิงแล้วก็ไปรวมกันอยู่ที่คำชโนธ

เป็นเทปแรกที่ปฏิหารเยอะที่สุด กี่ทุ่มกี่ทุ่มคืนนี้นะคะสี่ทุ่มไทยรัฐทีวีนี่นะคะ
แล้วคุณจะรู้ว่าผีจ้างหนัง
วันที่ผีมาจ้างหนังหรือคนมาจ้างหนัง
เราเอาคนที่ถูกจ้างหนังมานั่งอยู่ที่คำช
ยังอยู่จนถึงทุกวันนี้ฮะว่าอะไรเกิดขึ้นเราย้อนกลับไปยี่สิบสามสิบปีแล้ว
คนที่ไปถ่ายไปจ้างไปฉายหนัง
ฉายให้ใครดูเหตุการณ์คำชโนธมีอะไร
เวลาขอหวยที่คุณขอกันอยู่ที่ไปหน้าศาล

เขาบอกมีจุดที่จะขอแบบว่าจุดทรัพย์สินของพญานาคอยู่ตรงไหน
ติดตามมูไนท์สี่ทุ่มตรงคืนนี้

ไม่ได้เบะปากไม่ได้ทำอะไรเลย อีนี่เพอเจอร์แล้ว เอาเวลาหมด แล้วค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ